วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูเรื่องของการ

โอ้โหล่าสุดตอนนี้กล้องวงจรปิด

คือรอดูคือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุวุ่นวายอะค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เลยออกมาบอกว่า
เชื่อว่าชาวอีสานจะไม่มาให้กำลังใจอดีตนายกยิ่งลักษ

คือไม่ได้ห้าม มาได้เชื่อว่ามาแต่ไม่มีความวุ่นวายแน่ๆนะคะเดี๋ยวฟังเสียงท่านนายกพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะคะ ครับ วันศุกร์ดีใจที่วันศุกร์ผมได้พักผ่อนเนี่ย ไม่สนใจอะไรวันอะไรก็เป็นวันของของของ จะเรื่องคดีหรือเรื่องใครก็เป็นเรื่องของคนเขา
เรื่องของศาลคนนอนไม่หลับมีก็ไม่กี่คนแล้วมั้ง ผมหลับสบายทุกวันแหละ งานผมเยอะอยู่แล้ว เขาก็เตรียมของเขาตามหน้าที่แหละนะเขาไม่ได้ไปกดดันใครหรอกนะ ก็อีกฝ่ายก็อย่าไปยุแยงตะแคงรั่วจะโน่นจะนี่อีกฝ่ายเขาก็ต้องต้องเตรียมเรียบกันมันขู่กันทำไมเล่า
เจ้าที่เขาเตรียมการของเขาไว้ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เสียเวลาเปล่าเสียง
ด้านพลโทอภิรัตคงสมพงษ์แม่ทัพภาคที่
ในฐานะผู้มนุยการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
กองทัพภาคที่หนึ่งก็ยอมรับค่ะว่า
ประชาชนที่ไปรอฟังคำตัดสิน
เพราะคาดว่าน่าจะใช้เวลาในการพิจารณาคดีในการอ่านคำตัดสินค่อนข้างนาน
ตลอดทั้งวันหูคาดว่าอาจจะถึงค่ำ

ตำรวจกว่าหมื่นนายก็น่าจะดูแลพื้นที่ได้อย่างเต็มที่นะคะ
แต่ทหารเนี่ยก็จะประเมินสถานการณ์ติดตามด้านการข่าว
ประกบแกนนำกลุ่มฮาร์ดคอร์ที่อาจจะมาสร้างความวุ่นวายมาปั่นปวน
อาจจะทำให้สถานการณ์บานปลายมีการจัดตั้งกองบัญชาการควบคุม
หรือบอกควบคุมเพื่อติดตามประเมินสถานการณ์นะคะ
ห้องน้ำสาธารณะเคลื่อนที่สี่คันเพราะสารไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างใน
นะคะก็เข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยที่เป็นรถเคลื่อนที่นะคะ
อย่างที่บอกผู้สื่อข่าวไปสังเกตดูคุณภาคภูมิกล้องวงจรปิด
นี่ไงนี่มาติดเพิ่มเพิ่มค่ะเยอะมาก
มุมหนึ่งบางทีมีสองตัวหันไปแบบสองแฉกอย่างนี้
เยอะเลยนะคะเพิ่มกว่าเจ็ดสิบตัว
ติดตั้งโดยกรมธนารักษ์ค่ะก็เป็นเจ้าของพื้นที่นะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นของทหารไปติดตั้งกล้องวงจรปิด
หลายอย่างเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นกล้องเก็บภาพมุมกว้าง
กล้องบันทึกภาพความละเอียดสูง
บางส่วนไปติดไว้ชั่วคราวเพื่อดูแลความปลอดภัย
เฉพาะในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเท่านั้นก็อยากจะให้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ศาลก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีข้อห้ามเยอะนะคุณภาคภูมิ
เพราะว่าการจะเข้าไปในพื้นที่ศาลเนี่ย
มีกฎหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ควรจะละเมิด

อันนี้ถ้าจะเข้าไปในศาลสำหรับผู้ที่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปนั่งฟัง

ทั้งผู้ที่เป็นฝ่ายผู้ฟ้องผู้ถูกฟ้องผู้ติดตามหรือว่าสื่อมวลชน
โทรศัพท์มือถือสารท่านบอกว่าฝากเอาไว้ข้างนอกก็แล้วกัน

ถ้าจะเอาเข้าไปก็ต้องใส่ซองพลาสติกให้เรียบร้อย

นั่งฟังได้ถ้าเป็นสื่อมวลชนจดได้จำได้

ตลอดเวลาไม่ได้เพราะว่าสารท่านก็ต้องการความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ด้วย
และมีข้อกำหนดว่าอย่างสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปใครเข้าไปแล้วแล้วพอเดินออกมา

ดังนั้นก็ต้องรอลุ้นกันดีในวันศุกร์นะคะ
ก็มาดูความเคลื่อนไหวของคนที่ตกเป็นจำเลยอ่า
คุณยิ่งรักชินวัฒน์ครับอดีตนายรัฐมนตรี
วันนี้ตลอดทั้งวันยังคงเก็บตัวอยู่ในบ้านพักในซอยโยธินพัฒนานะครับ
ผู้ใกล้ชิดบอกว่าวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีภารกิจออกไปนอกบ้าน
ก็มีการรักษาความปลอดภัยของตำรวจท้องที่
ก็มาประจำการแล้วก็ตรวจความเรียบร้อยเป็นระยะนะครับ
ส่วนในพื้นที่ต่างจังหวัดวันนี้หลายจังหวัดก็มีการตั้งจุดตรวจ
เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยอย่างที่ท่านเห็นนี่คือที่จังหวัดลำปาง
วันนี้ตำรวจสายตรวจแล้วก็ตำรวจลำปางนะครับ
ได้ออกไปตรวจราผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยรถไฟเข้ากรุงเทพ
ก็พบว่าการตรวจสอบขบวนรถไฟฟรีขาขาขาล่องเชียงใหม่กรุงเทพนะครับ
วันนี้มีชาวลำปางร้อยกว่าคนเดินทางมากรุงเทพ
แต่ก็ให้เหตุผลว่าจะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ตำรวจเชียงใหม่วันนี้ตั้งด่านตรวจค้นรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ตามถนนสายต่างในตัวเมืองเชียงใหม่
เพื่อป้องกันเหตุร้ายแล้วก็ตรวจสอบกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่น
ที่อาจจะไปขนคนเข้ากรุงเทพ
แต่ว่ายังไม่พบกลุ่มมวลชนที่เดินทางเป็นกลุ่มเป็นคณะ

ค่ะ ปิดท้ายพาไปดูที่อุดรธานี แกนนำนปชจังหวัดอุดรธานีหลายคนนะคะ
เช่นนายอานนท์แสนน่านอดีตผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดง
ว่าจะไม่นำมวลชนเข้าไปร่วมให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรีที่กรุงเทพ
ซึ่งก็รับว่าจะไม่เดินทางไปนะแต่ถ้าคนเขาจะเข้าไปเอง
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขามันห้ามไม่ได้ ครับ
ก็บอกแบบนี้นะคะทหารจากมณฑนฐานบกที่ยี่สิบสี่
อย่างที่เห็นค่ะมีเต็นต์มีตาข่ายลายพรางตั้งจุดตรวจ
ถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นพลตำรวจรีพีรพงษ์วงสมาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
บอกว่ายังไม่เจอนะคะการที่เกณฑ์มวลชนเข้ามา
แต่ถ้าการจะเดินทางมาเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะ
อันนี้ห้ามไม่ได้แต่ถ้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ผิดปกติผิดสังเกตอันนี้เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยที่สุดนะครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าทุกฝ่ายทุกคนก็ล้วนต้องการ
จะรู้ผลคำพิพากษาในวันนั้นว่าจะออกมาอย่างไร